เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์อุบัติเหตุเครื่องบินตก
น่าจะเกิดจากความจงใจของนักบินที่นำเครื่องดิ่งลงทะเล

จากร่องรอยบนชิ้นส่วนของปีกเครื่องบินที่พบก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็มีประสบการณ์สอบสวนอุบัติเหตุเครื่องบินตกมาแล้ว
ที่พบบนชายหาดของเกาะเรอูนิยงเมื่อปีที่แล้วนะครับที่เป็นรอยหยักขรุขระ
ว่าน่าจะเกิดจากแรงกระแทกของแรงดันสูงใต้น้ำ
โดยสภาพความเสียหายลักษณะนี้เกิดได้จากเพียงสาเหตุเดียว
ก็คือมีผู้จงใจขับเครื่องบินพุ่งลงไปที่ผิวน้ำ
ก็ชี้ให้เห็นว่ามีคนกำลังบังคับเครื่องขณะที่เกิดเหตุ
จากชิ้นส่วนดังกล่าวไม่สามารถเปิดออกเองได้

ซึ่งทฤษฎีดังกล่าวถือเป็นแนวคิดล่าสุด
วิเคราะห์สาเหตุการตกของเที่ยวบินปริศนา
โดยก่อนหน้านี้เชื่อว่าเครื่องบินอยู่ในโหมดบินอัตโนมัติ